อวสารมื้ออาหารเราเคยนำเสนอข่าวนี้ไปแล้ว

มันไม่ใช่เต้าเจียวมันคือไข่แมลงสาบ
แล้วประเด็นคือพอเขาบอกทางร้าน
ร้านก็คิดตังค์๑แปดสิบบาทแล้วก็พนักงานก็หัวเราะแห่
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะคะ
พอพอมีการแชร์ไปในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้
ทางผอกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
ไปถึงที่ร้านเลยร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านดังแถวสงขลาเลยนะ
ร้านเจ๊โบ๊ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลา
ก็พอไปถึงเนี่ยนะคุณคิดว่าร้านคนจะน้อยไหมล่ะ
พอมันมีข่าวแบบนี้ดิฉันก็เข้าใจว่าคนจะบางตา
แต่เปล่าเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเปิดให้บริการปกตินะ
ลูกค้าไปกินตามปกติไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลย

ฉันเพิ่งเห็นข่าวเมื่อเช้านี้ฉันก็ไม่รู้เรื่อง
ไข่แมลงสาปในถ้วยเย็นตะโฟว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

ถ้าเกิดว่าเจอไข่แมลงสาปจริงเนี่ย
ต้องมาบอกสักคำนึงไหมในวันที่มากิน
ไม่ได้มาบอกฉันในวันเกิดเหตุนะฮะ
แต่เอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วก็เพิ่งมาบอกอีกวันนี้เหรอฮะ
ใช่แล้วก็ตัวเจ๊เนี่ยเขาก็บอกว่า
เปิดร้านมาตั้งหลายปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย

นี่เจ๊ก็ยืนยันไงว่าไม่รู้เรื่องก็น่าจะมาบอกกัน
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ทางผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม

ก็บอกว่าพอไปตรวจสอบที่ร้านเย็นตะโฟนี้
มีใบประกอบการร้านอาหารถูกต้องนะ
แต่ก็แนะนำไปเรื่องเกี่ยวกับสุขาพิบาลทั่วไปค่ะ

เพราะว่าหลังร้านมันมีของสะสมอยู่เยอะ
มันก็อาจจะเป็นพวกแหล่งเพาะพันโรคได้
ทีนี้หลังจากนี้ทางเทศบาลก็จะมาดูแลเรื่องความสะอาด
เจ้าของร้านเองก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ

สิ่งที่มันควบคู่กันก็คือเรื่องความสะอาดนะคะ

ว่าถ้ามันเป็นไข่แมลงสาปจริงจะรับผิดชอบต่อลูกค้ายังไง
เพราะว่าตัวลูกค้าเองเขาก็โพสต์ในโลกโซเชียลนะ
ว่าถ้าคุณมาร้านนี้คุณจะแด๊กไหมอะไรอย่างนี้นะ

ตอนแมลงสาปมันมีไข่ออกมาด้วยแบบโอ๊ยขนลุกอะค่ะ
คือเขาบอกว่าไข่แมลงสาปจริงนะจ๊ะ
แล้วก็สองชามที่คิดเงินไปที่พ่อกับลูกเขากิน
คิดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ